ถือว่าเป็นทีมระดับพระการของโลกนะครับอิราอันดับห้าของโลก
ที่เซอร์เบียเป็นเจ้าภาพด้วยนะครับและญี่ปุ่นอันดับสิบสองของโลก
ที่โคลัมเบียจะเริ่มขึ้นนะครับวันที่สิบกันยายน
โปรแกรมของการถ่ายแล้วสดนะครับทางไทยรัฐทีวีครับ
ก็สดทุกนัดที่ทีมไทยลงแข่งขันนะครับยี่สิบสิงหาคมครับ
สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีอิราณเจอกับคาซักสถาน
แล้วก็สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีไทยเจอญี่ปุ่น
ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ญี่ปุ่นเจอกับคาซักสถานแล้วก็ไทยเจอกับอีรานเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที
และ ยี่สิบสาม สิงหาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับอิหร่านเจอกับญี่ปุ่น
และ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีไทยเจอกับคาซักสถานนะครับ
แข่งแบบพบกันหมดใครคะแนนเยอะสุดเป็นแชมป์นะครับ
ส่วนคู่แรกถึงแม้จะไม่ถ่ายทางทีวีแต่ว่าติดตามได้ทาง ยูทูป Channel ของไทยรัฐทีวี
แล้วก็รีรันนะครับออกอากาศอีกครั้งในวันรุ่งขึ้นทางไทยรัฐทีวีครับ